อันตรายเดี๋ยวไฟไหม้ขึ้นมาจะลำบากเตือนคนงานอยู่ค่ะ
สภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
เตือนเตือนเตือนย้ำย้ำค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะ
วันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก

พื้นที่ไหนบ้างจะต้องเตรียมตัวนะคะ
ดูข้อมูลกันเลยนะคะจากนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
แผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะเห็นนะคะว่ากลุ่มเมฆฝนเนี่ยนะคะปกคลุมอยู่บริเวณนี้นะคะ
ใกล้กับเวียดนามเนี่ยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเคลื่อนตัวมาเรื่อยนะคะ
บริเวณอ่าวไทยจากที่มันเคยเป็นพายุกรอวานเนี่ย
มันก็อ่อนกำลังลงเป็นยอมความกดอากาศต่ำนะคะ
สังเกตอีกหนึ่งปัจจัยนะคะก็คือแผนที่อากาศ
เส้นพันแปดเนี่ยก็คือยิ่งเส้นร้อนนะคุณผู้ชม
เส้นพันสิบก็เช่นกันนะคะพื้นที่ตรงกลางระหว่างตรงเนี้ย
คืออากาศมันค่อนข้างอ้าวเจอกับลมเจอกับความชื้น
ก็ทำให้ฝนตรงนี้ตกหนักนะคะไปดูให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะว่าทิศทางของมันจะเป็นอย่างไร
ทีนี้นอกจากเรื่องของลมฝนแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ความหนาวความเย็นเนี่ยมันหนีขึ้นไปแล้วมันไม่ลงมาแล้ว
ทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะคะเปิดโล่งเลยค่ะ
ฝนก็มาได้อย่างเต็มที่นี่นะคะก็จะเห็นนะคะว่า
พื้นที่ดังกล่าวนี้นะคะอ่าวไทยคือแถบจังหวัดชุมพร
ลงไปจนถึงนราธิวาสเลยก็จะมีฝนแล้วก็จะเริ่มตก
ช่วงเวลาสักบ่ายโมงเป็นต้นไปเตรียมพร้อมรับมือให้ดี
นี่นะคะคุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนเลยว่าสีชมพูเข้มแบบนี้นี่คือฝน
เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อความชัดเจนค่ะเราดูกันหน่อยนะคะว่า
วันนี้รวมถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จังหวัดไหนที่จะมีฝนตกหนักบ้าง
ภาพนี้ถ่ายภาพแจกเพื่อนทางไลน์เลยนะคะ
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชสุราชที่เจอหนักเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมอีกนะคะแถบจังหวัดฝั่งอันดามันด้วยคือ
และก็จังหวัดภาคใต้นะคะปัตตานีสงขลานราธิวาสและยะลาค่ะ
พร้อมรับมือกันให้ดีภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังกันด้วยจะเดินทางก็ต้องเพิ่มความดูแลตัวเองกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าหลายคนค่ะที่อยู่ทางตอนบนของประเทศนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยหนาวหนาวแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะอาบน้ำกันสักเท่าไหร่
ใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านหลายคนนะคะคุณผู้ชมเขาอยากจะไปอาบน้ำกัน
นุ่งกระจมอกไปอาบน้ำกันเลยคุณผู้ชมอาบน้ำที่ไหนนี่ไงคะ
บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
อาบน้ำคลายร้อนกันดีกว่านะคะอยู่ที่บ้านโป่งกุมสามัคคี
ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ด ชาวบ้านนะคะผู้ชายผู้หญิงนุ่ง
ผ้าขาวม้าสาวน้อยสาวใหญ่นุ่งกระโจมอกถือขันแปลงสีฟัน
สบู่ยาสะผมฝ้าลมหนาวมาอาบน้ำที่บ่อน้ำผู้ร้อนกลางหมู่บ้านแกแบบชิวนะคะ
แม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นมีลมพัดแรงตลอดเวลาก็ตาม
แต่พอได้สัมผัสกับน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่แล้วโอ้ยสบายค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะมีทั้งหมดห้าบ่อ หลายคนเขาเรียกบ่อน้ำผู้ร้อนที่นี่ว่าออนเซ็นเมืองไทย
ยังไงก็มีระยะห่างกันหน่อยละกันดูแลความสะอาดสุขอนามัยกันด้วยนะคะ
ต่อกันที่พยาวค่ะคุณผู้ชมอาบน้ำแล้วแต่งตัวไปเที่ยวกันนะคะ
ที่นี่อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่สิบสององศาชาวบ้านพื้นที่ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
เขาได้ทำแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนท่ามกลางสายน้ำและขุนเขา ใช้เขื่อนห้วยแม่ผงเนี่ยแหละค่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชาวบ้านก็สามารถที่จะพายเรือชมวิว
หลังจากนั้นก็มาจิบกาแฟกินปลาสดที่ตกมาได้จากเขื่อนกันได้เลยนะคะ
เมนูเลยคุณผู้ชมหรือว่าใครอยากจะพักผ่อนหย่อนใจ
รับอากาศดีหน่อยกางเต็นต์นอนก็ได้ค่ะ
เรียกว่ากินลมห่มหนาวชมหมอกในตอนเช้าก็สุขล้นเลยนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำเตือนกันว่าอย่าลืมพกหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างป้องกันโควิด
แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์กันด้วยก็เป็นบรรยากาศเอามาฝากกัน
แต่ถ้าหากว่าใครนะคะที่ยังคงจะต้องทำการเกษตรนะคะ
เฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไล่อ้อยเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ
อกย้ำกันว่าอย่าได้เผาไร่อ้อยอย่าได้เผาต่อสั่งข้าวเลย
สะสมฝุ่นพิษก็เยอะขึ้นมากด้วยเป็นอันตรายยังไง

ลาก่อนดีกว่าดิฉันจะต้องไปดูคนงานอย่างใกล้ชิด
ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยระวังเท่าไหร่เลยนะคะ
สวัสดีค่ะเอานั่นไงล่ะไปไป